คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลังจากที่นำเสนอข่าวไปแล้วจะบอกว่าได้ผลนะ

จำได้ไหมที่หลวงพี่ไปลองไมค์ไปลองเครื่องเสียงในห้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วตอนจะซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่มีปัจจัยเพียงพอเกือบหมื่นแน่
พอเรานำเสนอข่าวไปปรากฏว่ามีคนใจบุญค่ะไปบริจาคเครื่องเสียงเต็มวัดเลยนะคะ โอ้
เสียงก้องแล้วก็กังวานมาก นี่ค่ะลองใหม่ด้วยทำนองบทสารพันยะ อื้อฮือ
เออปกติเวลาลองไมค์เราก็โล test โล test หนึ่งสองสาม
นี่คือสมกับคำว่าเป็นพระจริงนะคะ
นี่ค่ะหลวงพี่พระนาคนาคินนะคะแห่งสถานปฏิบัติธรรม
สวนทิพย์มงคลนาคาตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ

ลองไปแล้วราคาเท่าไหร่คะ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท

ทันทีที่เป็นข่าวลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ญาติโยมนะคะ
ก็มีการรวมเงินค่ะซื้อเครื่องเสียงไปถวายให้
ชุดใหญ่จัดเต็มเลยชุดใหญ่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
พอไหมยังไม่พอ ยังมีชุดเล็กจัดให้ไปด้วยครับ
ราคา หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท หนึ่งชุดค่ะ
รวมทั้งห้างดูโฮมนะคะเจ้าของสถานที่มีการถวายชุดเล็กอีก
ราคา เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทที่หลวงพี่ไปลองนั่นแหละ
ถวายอีกหนึ่งชุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วรวมเบ็ดเสร็จ
ถวายไปทั้งหมด สาม ชุดราคา หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
หลวงพี่บอกว่าก็จะเอาเครื่องเสียงไปติดตั้งที่สำนักสงฆ์นะคะ
แล้วก็จะบอกว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
ติดตั้งเฉพาะชุดใหญ่ส่วนอีกสองชุดเล็กเอาไปไหนคะหลวงพี่
เอาไปให้วัดที่เขาไม่มีไง น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ดีมาก
ดีค่ะ ดีแล้วฮะ นี่ฮะ
ห้างที่บริจาคนะฮะทำบุญให้ท่านมาก็ชื่อเสียงขจรขจายเหมือนเครื่องเสียงเลย อนุโมทนา ด้วย